เที่ยงครึ่งกลับมาติดตามข่าวกันต่อ

นี่ไปดูคู่บ่าวสาวนี้นะฮะ
เขาบอกว่านี่เงินทองไม่ต้องขนมาเยอะเลย

เอามาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พร้อมกับนี่หัวใจและความรัก
แค่นี้นะก็ขอเจ้าสาวได้แล้ว
เงินทองน้อยแต่ความรักเป็นล้าน
ใช่ความรักมันล้นมันจุกอกอยู่แบบนี้นะ
นี่งานแต่งงานที่มีสินสอดแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ทุกคนชื่นมื้นสนุกสนานมาเต็มแบบนี้นะครับ
เจ้าบ่าวก็คือนายพงเทพฉิมนาคหรือฮั่นอายุสามสิบสองปีนะฮะ
ส่วนเจ้าสาวก็คือนางสาววิริยาพิกุลเขียวหรือว่าหมู
อายุ ยี่สิบหก ปียินดีกับทั้งคู่นี้ด้วยนะครับ
คือเงินสินสอดของงานนี้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีที่มาอย่างไร
คือหัวหน้างานของฝั่งเจ้าบ่าวบอกว่า
ฮั่นเป็นพนักงานเป็นลูกน้องของบริษัทเธอ

พี่ผมอยากจะแต่งงานกับแฟนสาวแล้ว
แต่แฟนสาวของผมคือมีอาการป่วยบ่อยครั้ง
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมีโรครุมร้าวหลายโรคนะครับ
ทีนี้อยากจะจัดงานเพื่อจะได้ดูแลซึ่งกันและกัน
ทีนี้โอ้โหหัวหน้างานและเพื่อนก็บอกว่า
ทั้งสองคนไม่มีเงินทุนในการจัดงาน
เปิดบริษัทร้านวิวาร้านสตูดิโอ

พวกเราขนแรงกันมามาทำอะไรบ้าง

และสุดท้ายก็เป็นงานแต่งที่ชื่นมื้นแบบนี้นะครับ
จริงแล้วก่อนหน้านี้เดือนเมษายนที่ผ่านมา
ได้มีการเตรียมจัดงานให้กับทั้งคู่แล้วนะ
แต่เจ้าสาวเกิดอาการป่วยต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ทีนี้เจ้าสาวเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล
เจ้าบ่าวก็เลยอยากจะแต่งงานกับเจ้าสาวนะฮะ
ส่วนเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบอกว่ามีน้อยแต่เลขนี้เป็นเลขมงคลของไทย
สอดจะน้อยแต่ความรักของผมและของเจ้าสาว
มีมากเป็นล้านล้านเลยฮะขอบคุณทุกคน
แล้วก็ขอบคุณหัวหน้างานรวมถึงญาติพี่น้องครอบครัว
แขกเรือทุกคนนี่ดูความชื่นมื้นของเขาหน่อยนะฮะ
ปลื้มใจและดีใจมาก แกมาบอกความรู้สึกและขอบคุณนะครับ
รู้สึกดีใจมากเลยครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตเลยครับ
ที่ผมได้เจอกับแฟน เพราะว่า บอกไม่ถูกครับ
แต่แต่รู้สึกปลื้มใจและดีใจมาก อยาก อ้วนมีความรู้สึกอะไรจะบอกเขาไหม
ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ

ผมคิดว่าความสุขที่ผมเจออยู่มันหาซื้อไม่ได้ครับ
เราไม่ได้เจอกับทุกคน แล้วก็ไม่มีใครอยากป่วยทุกคนครับ
กำลังใจก็ดีขึ้นนะครับ
ที่เจอหลายคนที่ให้กำลังใจ
ทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จักที่ยื่นมือมาช่วย
ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ

โอ้โหนี่เหมือนผมคุณอาริยาแล้วก็คุณผู้ชม

เป็นสักขีพยานในความรักของเขาฮะอวยพรเลย
ขอให้มีความรักมากล้นใจจริงนะฮะ
แล้วก็เรียกได้ว่าทรัพย์สินเงินทองสินสอดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องมากแบบนี้ก็มีความสุขได้แล้วเนาะ
เออนะฮะยินดีด้วยนะครับ